อ้าวใส่ชูชีพก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นเรือ
ใส่ชูชีพก่อนใส่ชูชีพก่อน เอาเลยขึ้นท้ายเรือมาขึ้น
ได้เลยอะ ดึงมาอ่าดึง นี่

เชือกเชือก

เออ

ใส่เกียร์

แล้วก็ใส่อย่าเพิ่งเข้า

ไม่เข้าไม่เข้าแน่นอน เอาเสื้อเอาเสื้อนุ่งก่อน